ร้อยเอ็ดครับไฟไหม้ครับคุณผู้ชม
อย่างที่คุณวรพรบอกไป
อยู่ที่คัทเอาท์ก็กล่าวว่าเดี๋ยวจะมาซ่อม
โอ้โหไม่น่าเชื่อครับคุณผู้ชมฮะ
กลายเป็นไฟไหม้ขนาดนี้เลยครับคุณผู้ชม
แล้วทรัพย์สินในบ้านเงินสดบวกกับทอง
มูลค่าล้านกว่าบาท หายไปในพริบตาครับคุณผู้ชมฮะ
นี่แหละครับสักเจ็ดโมงเช้าได้คุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่ปพต้องไป
เจ้าหน้าที่อบตก็ต้องไปด้วยเอารถดับเพลิงไป
ไปฉีดน้ำนะฮะสกัดไฟที่บ้านหลังนี้
ตำบลวังสามัคคีอำเภอโพนทอง
เป็นบ้านไม้สองชั้นครับครึ่งไม้ครึ่งปูนฮะ
เป็นบ้านสองชั้นครึ่งไม้ครึ่งปูนนะครับ
โอ้ต้องใช้เวลาฉีดน้ำอยู่พักใหญ่
ความเสียหายมีอะไรบ้างนอกจากตัวบ้าน
ทรัพย์สินครับกว่าหนึ่งล้านบาท

เงินสดท่านเก็บเงินสดไว้ นี่ฮะ
เงินสดเจ็ดแสนนะครับทองคำหนักสิบเอ็ดบาท
ล้านกว่าครับหายวับไปกับตา
โอ้โหคุณตาสมรครับเจ้าของบ้าน

เล่าบอกว่าตอนเช้าก็ส่งหลานไปโรงเรียน

นั่งดูทีวีอยู่ไฟมันดับไฟมันดับ
เห็นไฟแป๊บแป๊บแป๊บที่คัทเอาท์นี่ถ้า